ส่วนอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไป
บางคนบอกว่าไม่รู้จะไปไหนดีอยากไปกันเป็นครอบครัวไหม
หรือว่าจะไปกันเป็นคู่จะไปกันเป็นกลุ่มเพื่อน
ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าดิฉันอยากจะแนะนำให้ไปสถานที่แห่งนี้
ผาเป้าผาเป้าที่จังหวัดนครพนม
ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะที่อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันเยอะ
เพราะว่าอากาศกำลังดีเลยทีเดียว
ไปที่ผาเป้านะคะผาเป้าตั้งอยู่บนยอดเขาภูพานน้อย
อุทยานแห่งชาติภูผายนตำบลหนองบ่ออำเภอนาแก่

เพราะว่ามันมีวิวที่สวยงามมาก
แบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแบบที่เห็นอย่างนี้ค่ะ
ไปทางไหนนะคะก็เห็นแต่ธรรมชาติสวยงาม
เชื่อมทอดยาวไปถึงสามจังหวัดด้วยกัน
คุณดูนะคุณอยู่บนยอดดอยผาเป้าคุณจะเห็น

จังหวัดสกลนครและมุกดาหาร
แล้วคุณดูท้องฟ้าโอ้โหสวยงามค่ะ
เป็นจุดชมวิวหน้าผาสูงที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินในตอนเย็น
แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าในตอนเช้าได้แบบ
แล้วก็เป็นเส้นทางให้นักท่องเที่ยวได้ผจญภัย
ปีนเขาและศึกษาเส้นทางทางประวัติศาสตร์ด้วยนะ
เนื่องจากว่าแต่ก่อนนะคะที่นี่เคยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มอดีตสหาย
หรือว่าสมาชิกพักคอมมิวนิสต์นั่นเอง
ทำให้ในช่วงฤดูหนาวที่นี่ก็คือกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว
ที่มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนสนใจแล้วก็มาท่องเที่ยวกันเยอะ
กางเต็นต์พักแรมแบบนี้ก็มีเหมือนกันมากันเยอะมากคุณ
อย่างที่บอกว่าคุณจะมากางเต็นต์ค้างแรมเป็นแบบครอบครัวก็ได้

ทางอำเภอนาแก่ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายน

เขาเตรียมความพร้อมในการดูแลบริการประชาชนนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีแน่นอน
ใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวชมไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ
แวะกันไปได้ที่ผาเป้า
เขตอุทยานแห่งชาติภูผายนตำบลน้องบ่ออำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ถ้าคุณไปกางเต็นท์อยู่บนยอดผาเนี่ยนะคุณจะได้ตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและหลับไปพร้อมกับพระอาทิตย์ตก
มันสวยงามมากจริงแล้วคุณจะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของสามจังหวัด
นี่สุดยอดนะคุณทางภาคอีสานแล้วก็แบบเป็นผาที่เป็นอันซีนแห่งใหม่
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวชมกันเยอะมากขึ้นเพราะว่าหลายคนก็เริ่มจะรู้จักแล้วแต่ว่าบางคนยังไม่รู้จัก
ดูรายการเราก็ได้รู้จักสถานที่อันซีนท่องเที่ยวใหม่ๆสวยๆอีกเยอะ
ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวกันได้ด้วยนะคะ อากาศกำลังดีบรรยากาศก็ดีด้วยค่ะ แล้วก็ไปหากินอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองแสนอร่อยกันด้วยนะคะ